คาปิบาร่าเนี่ยนะคะเจ้าหนูตัวใหญ่ใหญ่อะอืม

ตรงดั้งมันดั้งเดิมเนี่ยหายไปเลยนะคะ
มีแต่ดั้งเป็นแผลแบบนี้ค่ะแล้วเลือดไหลนะคะ
จะบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว

พยายามที่จะตามหาอยู่นะคะว่าใครอะ
ใครเป็นคนทำมาเนี่ยจนถึงตอนนี้ยังไม่ตามไม่เจอตัวนะ

พยายามดูภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ค่ะ
ทีนี้ทีนี้คุณผู้ชมพอเรานำเสนอข่าวไป
แล้วคนแห่ให้กำลังใจเพราะปกติแล้วเนี่ย
เจ้ากะปิบาร่าเนี่ยมันเป็นแบบสัตว์น่ารัก

เนี่ยค่ะให้กินอะไรมันก็กินนี่ดูสิคะ

นี่แหละค่ะนักท่องเที่ยวแห่ไปให้กำลังใจที่สวนสัตว์ตรงนี้นะคะ
ซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวในตัวเมืองขอนแก่นเลยนะคะ

คาปิบาร่าที่มันโดนอะไรฟาดไปที่ดั้งของมันเนี่ย
ชื่ออะไร จอนนี่ จอนนี่ที่รักนะ ฮะ ชื่ออะไรฮะ จอนนี่จอนนี่ที่รัก จอห์นนี่
จอนี่พี่จะออกสำเนียงอย่างนั้นก็ได้ค่ะไม่ผิดเหมือนกันนะคะ
เล่าต่อสิคุณอึ้งอะไรกับจอนนี่ผมเนี่ย
เจ้าของสถานที่หรือเจ้าของสวนสัตว์เนี่ย
คุณละลิลินเดชวีรพาณิชย์เนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้อาการของน้องจอนนี่เนี่ยนะคะ
ตอนนี้คือเลือดไม่ไหลแล้วแต่ยังมีแผลที่จมูกนะฮะ
สามารถกินอาหารได้ตามปกติไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรือวิตกกังวล
แต่มันยังคงตกใจอยู่นะคะตกใจมันกลัวคนไปเลยนะคะ
มันก็เหมือนคนนี่แหละพอมันเจออะไรแล้วมันเหมือนมีอาการฝังใจอะค่ะ
ตอนนี้ฝังใจไม่ยอมออกไปเล่นกับนักท่องเที่ยวเหมือนแต่ก่อนเลยนะคะ
นี่นอนจ๋องอยู่ตรงนี้นะคะ
คือตอนนี้เจ้าของสวนสัตว์บอกว่ากำลังไล่ดูกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
ว่าใครหนอใครเป็นคนใจร้ายทำกับมันได้นะคะ
แต่ยังไม่พบตัวเนื่องจากว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจำนวนมากนะคะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจำนวนมาก
ก็เลยตามตัวไม่เจอตอนนี้แต่เอาล่ะขอบคุณทุกกำลังใจ
ความห่วงใหญ่ที่ส่งมาให้จอนนี่
แล้วเจ้าของสวนสัตว์ย้ำแบบนี้นะคะเออซึ่งก็จริงนะ
เจ้าของสวนสัตว์ย้ำว่า สวนสัตว์ตรงนี้ส่วนใหญ่เลย
ส่วนใหญ่จะปล่อยให้มันเดินเล่นไปทั่วไม่ได้มีการขังกรงไว้
ถ้าเกิดว่าใครคิดจะมาเที่ยวสวนสัตว์ตรงนี้
ต้องเจอกับสัตว์แบบใกล้ชิดคุณทำใจไว้ก่อนเลย
เพราะฉะนั้นถ้าคุณกลัวสัตว์คุณอย่ามา
คุณอย่ามาเพราะถ้าเกิดว่าสัตว์เข้าไปใกล้คุณแล้วคุณตกใจ
เอาอะไรไปฟาดหน้ามันไปฟาดตัวมันมันเจ็บ
เจ้าของเขาก็เจ็บด้วยนะฮะเขาเลี้ยงมันแบบธนุถนอม

ถ้าอยากฟาดให้ไปกงเสือ ฟาดให้เต็มที่เลย